ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านสองคนเขาเป็นญาติกัน
ไปหาของป่าไปล่าสัตว์ป่ากลางป่าลึกที่ไซโยกกาญจนบุรี
ก็ยิงกันตายนะฮะก็เหมือนกับหลายหลายครั้งนะครับ
คือพอกลางคืนมืดเห็นแสงไฟเห็นดวงตาของเพื่อนคิดว่าสัตว์ป่า
ค่ะก็ยิงใส่เข้าไปไปด้วยกันเนี่ยเสียชีวิตไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายบุญช่วยปิ่นกุมพีอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นชาวไซโยกกาญจนบุรี ถูกปืนลูกซองยิงเสียชีวิตอยู่กลางป่าลึก
ต้องไปช่วยกันเอาศพออกมานะครับเป็นป่าลึกเส้นทางเข้าเหมืองเต่าดำ
บ้านชายทุ่งหมู่เก้าตะมนต์วังกระแจอำเภอไซโยกกาญจนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับนายบุญช่วยเข้าป่าไปล่าสัตว์
กับญาตินะญาติเนี่ยเป็นศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ชื่อนายประสิทธิ์สุขเสมอายุห้าสิบห้า
แล้วนายประสิทธิ์เข้าใจผิดคิดว่านายบุญช่วยคือหมูป่า
ค่ะ ก็เหนียวไกลปืนใส่เลยนะฮะยิงเข้าไปอ้าว
โดนญาติกันเสียชีวิตแล้วนะครับ ทางกู้ภัยกับตำรวจสพไซโยก
หลังได้รับแจ้งก็ต้องเข้าไปเอาศพออกมานะฮะก็ยากลำบากแล้วครับ
เพราะเป็นป่าลึกถนนก็เฉอะแฉะฝนตก ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับ
มีพวกอุปกรณ์เดินป่าปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสองแล้วก็กระสุนที่ตกอยู่นะครับ
แล้วก็ให้นายประสิทธิ์คนที่ยิงนายบุญช่วยเสียชีวิตเนี่ย
ชี้จุดไปทำแผน นายบุญช่วยสภาพศพ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์สิบสองเข้าศีรษะเศษสมองนี่กระจายอยู่เต็มพื้นเลยนะครับ
ญาติก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนี่ฮะ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับนายบุญช่วย

ที่เป็นญาติกันที่เป็นผู้ยิงนายประสิทธิ์ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดี
นายประสิทธิ์สารภาพว่ายิงนายบุญช่วยที่เป็นญาติกัน
ก่อนเกิดเหตุก็คือชวนกันไปล่าสัตว์ป่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
ปืนลูกซองไปคนละกระบอก พอไปถึงลำห้วยจุดป่าลึก
ในเส้นทางเข้าเหมืองเต่าดำเนี่ยที่บ้านชายทุ่งเนี่ยก็แยกกันออกเดินล่าสัตว์ป่า
ตัวนายประสิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเดินอยู่ในในพื้นที่เนี่ยนะ
แล้วเขาเห็นเงามืดนะเขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนึกว่าเป็นหมูป่า
ก็เลยใช้ปืนลูกซองยาวเนี่ยยิงใส่ไปนัดหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปดู
พอวิ่งเข้าไปดูเอ้าไม่ใช่หมูป่าไม่ใช่สัตว์ป่า
แต่คือนายบุญช่วยพี่ชายที่ไปด้วยกันเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
แล้วกระสุนเนี่ยโอ้โหเข้าศีรษะเสียชีวิตเลยนะฮะตอนนั้นเขาบอกเขาตกใจมาก
ให้เข้ามาที่เกิดเหตุเพื่อมาช่วยกันเอาศพออก เขาบอกว่าเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ตั้งใจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่นะครับ

เขาบอกว่านายประสิทธิ์นายบุญช่วยเนี่ยยืนยันว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่รักกันมาก
ดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดสองครอบครัวนี้เขาก็ดีต่อกันมาก
ทั้งคู่มีอาชีพเลี้ยงแพ้นะฮะแล้วก็คุ้นชินกับพื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีเหตุร้ายแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วที่น่าเศร้าก็คือตอนที่ไปดูศพกันเนี่ย
ที่ยังอยู่ในป่าเนี่ยลูกกับญาติญาตินายบุญช่วยเนี่ย
โผล่เข้ากอดนายประสิทธิ์นะครับที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนมาชี้จุดด้วย
ไม่อยากให้อาถูกตำรวจจับเลย
คือเขาไม่ติดใจเขาเชื่อว่าคู่นี้รักกันมาก
แล้วไม่มีทางทำร้ายกันฆ่ากันเองอย่างแน่นอน
ก็ยิงพอยิงไปแล้วใช่ป่ะก็วิ่งไปดู

ไม่ใช่ของคนก็ไปยกไปยกอุ้ม
ก็ด้วยความตกใจก็วิ่งกลับที่พัก

กอดกอดอาตัวเองคนที่ยิง
ก็เรียกเป็นอาก็กอดบอกว่าเออ พ่อก็ตายไปแล้วเนี่ย

เจ้าป่าเจ้าเขาอาถรรพ์ผีบังตาผีโพรงตามความเชื่ออะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
มีกู้ภัยที่เข้าไปเก็บศพบอกว่าเรื่องนี้ดูแล้วก็ไม่ใช่เหตุฆาตกรรมแล้วครับ
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดเป็นความผิดพลาด
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ยิงกันตายเกิดขึ้นเพราะว่าตอนที่ไปหาของป่ากันก็ตอนกลางคืน
เดินเข้าป่าด้วยกันแต่ว่าไปผิดจังหวะผิดช่วงตรงที่
คือเขาแยกกันเดินคือคนน้องเดินเข้าไปก่อนแล้วคนพี่เดินตามเข้าไป
แต่ว่าเดินคนละเส้นทางแล้วคนพี่เนี่ยน่าจะไปถึงใกล้กับจุดนัดพบ
เร็วกว่าคนน้องนะครับคนน้องก็ คงไม่เอกใจนะครับว่า
คนพี่ไม่น่าจะเข้ามาเร็วกว่า นะก็เลยเห็นเห็นวับคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ก็เลยยิงเลย
สพไซโยกแจ้งข้อหานายประสิทธิ์ไปแล้วนะฮะเรื่องกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนกับกระสุนปืนครับ